ดูเหตุการณ์เลือดร้อนกลางวงเล่าค่ะรายเดอร์ชกต่อยกับผู้ชายที่ทำงานอยู่โรงเหล็กค่ะ
แล้วก็สู้ไม่ได้กลับบ้านไปเอาปืนมากระหน่ำยิงเจ็ดนัด

ค่ะ
บอกแล้วอย่าครอบครัวกู ไปจบ โทร โทรไปหาตำรวจบอกว่าผมยิงตายครับ ผมไม่หนี ไม่ว่าก็ รู้เลย
เนี่ยค่ะตกอกตกใจกันเลยนะคะเพื่อนฝูงก็ต้องเข้ามาห้ามแต่ไม่ทัน
ที่ดึงตัวออกมาก็คือภรรยาเขานะภรรยาคนยิงนะคะ
แล้วในคลิปเราจะได้ยินเสียงของคนยิง
บอกว่าโทรไปหาตำรวจเลยบอกว่าผมนี่แหละยิงคนตายผมไม่หนี
ตำรวจไปในที่เกิดเหตุค่ะพบศพของนายบุญธรรมนามโคตร
อายุสี่สิบสี่ปีประกอบอาชีพเป็นช่างโรงเหล็กนะคะ
ก็เสียชีวิตถูกยิงเจ็ดนัดด้วยกันค่ะปลอกกระสุนเนี่ยตกอยู่เจ็ดปลอก
หัวกระสุนสองหัวนะคะตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
เนี่ยค่ะแต่ละจุดเนี่ยนะคะฝ่ามือขวาปลายคางแขนขวา
น่องซ้ายชายโครงซ้ายหน้าอกซ้ายรวมเจ็ดนัดด้วยกันคุณผู้ชม
ผู้ที่ก่อเหตุก็คือนายกิติกรอินทรรจนาค่ะอายุสามสิบเก้าปี
เป็นพนักงานรายเดอร์ตอนตำรวจไปยืนรอมอบตัวกับตำรวจ
ยังเมาอยู่อย่างหนักเลยนะคะก็ควบคุมตัวแล้วไปค้นที่บ้าน
พบอาวุธปืนกึ่งอัตโนมัติแบบไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปดกระบอกหนึ่ง
แล้วก็ลูกกระสุนบางส่วนยังไม่ได้ใช้งาน นายกิติกรให้การบอกว่า
ผู้ตายเป็นคู่อริเก่าเคยมีปัญหากันในวงเล่า
แล้วเขาถูกผู้ตายเอามีดไล่ฟันมาแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังกินเหล้าแล้วเมาได้ที่เลยเห็นผู้ตายปั่นจักรยานเข้ามาหาเพื่อนในซอยพอดี
ก็เลยชกต่อยกันค่ะตัวเองเมามากสู้ไม่ได้
ก็เลยวิ่งเข้าไปหยิบปืนที่ซื้อจากอินเทอร์เน็ตมา แปดพัน บาทค่ะ ซื้อปืนมา แปดพัน บาทเก็บเอาไว้นะคะ
แล้วเอาปืนอันนั้นมายิงผู้ตายกระหน่ำยิงไปค่ะ
วันนี้ทีมทีมข่าวไปที่จุดเกิดเหตุค่ะไปเจอกับญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
คุณอุสาค่ะบอกว่า ผู้ก่อเหตุคนนี้เคยขู่ว่าจะยิงผู้ตายมาแล้ว
แล้วมองว่าโอ้โหทำแบบนี้โหดร้ายเกินไปกระหน่ำยิงถึงเจ็ดนัดนะคะ
ส่วนนายวัลลบแนวขี้เหล็กคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเข้าไปห้ามเนี่ย
ก็เล่าบอกว่าผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเนี่ยทะเลาะกันมาก่อน
เขาเข้าไปแยกทั้งคู่ออกจากกันแล้วผู้ก่อเหตุก็เดินเข้าบ้าน
ผ่านไปประมาณห้านาทีสิบนาทีถือปืนออกมาแล้วมายิง
รัวยิงเจ็ดนัดค่ะเบื้องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะนะคะ
ส่วนศพผู้ตายก็ส่งชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชค่ะ

ชุดสืบสวนนำตัวมือยิงออกจากห้องสอบสวนค่ะ
เข้าห้องคุมขังสีหน้าก็เคร่งเครียดเลยนะคะ
ก็พยายามถามถึงเหตุจูงใจ
เขาก็บอกว่ามาจากความบาดหมาง
จากที่ผู้ตายชอบมาหลอกขอเงินพ่อแม่เขา

ถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะไม่ทำ
ตอนนี้รู้สึกผิดยอมรับในสิ่งที่ทำ
พี่ครับแล้วแล้วที่เขาดูถูก
พ่อพี่ยังไงครับ เขาขอพ่อพี่

ปล่อยนะครับ แล้วเขาทำอะไรอีกไหมครับผม?
ทำอะไรกับพ่อพี่ไหมครับ พี่คะเห็นบอกว่าตอนนี้ห่วงลูก
ตอนนี้เราสำนึกผิดไหมฮะจากเหตุการณ์ที่เราทำไป
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เราจะทำอย่างนี้ไหมฮะ
เนี่ยค่ะคือตอนนี้คือแอลกอฮอลมันหายไปแล้วค่ะ
ส่างเมาแล้วค่ะก็เกิดความรู้สึกขึ้นมานะคะ
แต่จริงแล้วเนี่ยตอนช่วงที่เขาเมา
เมาด้วยแล้วมีอารมณ์ด้วยอะไรมันห้ามไม่อยู่จริงนะคะ
ภรรยาของเขาเนี่ยคุณฮาไทชนกเนี่ยบอกว่า
คืออันนี้คือภาพตอนที่เขาไปขอขมาศพ
ที่วัดประเสริฐแทนสามีนะคะ
ก็เปิดเผยทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
หลังจากที่สามีทะเลาะทะเลาะกับผู้เสียชีวิต

คือเธอตอนนั้นเธอก็พยายามนะ
อุบายบอกขึ้นไปบนบ้านจะได้เห็นลูกสาว
คิดว่าเห็นหน้าลูกสาวแล้วเขาจะเขาจะใจเย็นลงแล้วได้สติ
แต่สุดท้ายเนี่ยสามีก็หาปืนที่เธอซ่อนไว้จนเจอ
แล้วเนี่ยค่ะก็เลยนำมาสู่เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ

เพราะว่านายบุญธรรมไม่มีครอบครัวพ่อแม่เสียชีวิตแล้วค่ะ